จากเรื่องของกล้วยนะเราไปดูที่เรื่องของขนุนกันบ้าง
แต่ว่าไม่ได้พาไปหาขนุนทาน
แต่จะพาไปดูว่าขนุนที่นี่ทำไมชาวบ้านเขาถึงเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นขนุนที่จะมาให้โชคให้ลาบ
หลายคนบอกว่าเจ้าแม่มาแล้ว

เจ้าแม่ใบตองนี่แหละ
น้องใบตองคุณกลายร่างเป็นเจ้าแม่ใบตองแล้วเล่าข่าวนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังภาพที่คุณผู้ชมเห็น
มันเป็นภาพของขนุนแปลกที่เรากำลังพูดถึงนะคะ
ภาพนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบ้านทรัพย์เจริญตำบลคลองเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
หลายคนมองดูแล้วแปลกยังไงล่ะ
ก็เห็นเป็นลูกขนุนปกติ แต่ดูดีนะที่แปลกก็เพราะว่าขนุนต้นนี้เนี่ย
ออกลูกอยู่ที่บริเวณโคนต้น เห็นไหม
อะไรมันคือ ปกติ ลูกขนุนอยู่โคนต้นแบบนี้
มันต้องอยู่ตรงกิ่งก้านสาขามันสิแล้วก็ไม่ได้ออกลูกเดียวออกมาสิบเอ็ดลูก
คือตอนแรกชาวบ้านเขาคิดว่าไอ้ลูกขนุนเนี่ยมันมีใครมาวางเอาไว้หรือเปล่า
ใช่คือบางลูกเนี่ยก็ออกคนต้นบางลูกเนี่ยเอาเนี่ยติดดินเลย
ออกมันซะตรงเนี่ยอีกนิดเดียวไปออกตรงรากแล้วอะใต้ดิน

โอ้โหอยู่บนพื้นเหมือนมีคนเอามาวางไว้แบบนี้แหละค่ะคุณชนะ
ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากเลยนะคะ
อะไรที่แปลกที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นแน่นอนแหละ
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันนะนะ
เขาเชื่อว่าต้นขนุนต้นนี้จะต้องเป็นขนุนศักดิ์สิทธิ์แน่เลย
จะต้องเป็นขนุนที่มาให้โชคให้ลาบแน่เลย
ถ้าเกิดว่าได้กราบไหว้ก็จะนำพาความสุขความร่ำรวยมาสู่ครอบครัวแน่เลย
อันนี้คือความเชื่อของชาวบ้านเขานะคุณผู้ชมนะ
โดยเฉพาะเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเกี่ยวกับตัวเลข
เขาก็เลยพากันนำดอกไม้ทูบเทียนต่างมากราบไหว้
เพื่อขอโชคขอลาบรับสงกรานกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ขนุนต้นนี้ยังไงก็ถูกกิน เพราะว่า

พอมันสุกแล้วมันจะถูกกิน ถูกต้อง

ส่วนคนที่เขาเชื่อกันจะกินหรือไม่กินอันนี้ผมไม่รู้
ค่ะก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
แต่ว่าเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเดินถือเลยนะผ้าป่า
ใช่ไหมถือผ้าป่ามาก็คืออาจจะเป็นช่วงทำบุญของเขา
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนิยมว่าเอ๊ะผ้าป่าทอดผ้าป่าได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้
แล้วก็ไปตีเป็นตัวเลขอันนี้ฟังมานะดิฉันฟังมา
บอกตรงว่ามันเป็นเรื่องความเชื่ออีก
เป็นความเชื่อจริงอันนี้ดิฉันได้ยินมา
ก็เล่าสู่กันฟังเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็อาจจะเคยได้ยินแบบนี้เหมือนกัน
เราไม่ได้มามอมเมาเราไม่ได้มาพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเลขนะ
เราแค่บอกว่ามันเป็นต้นขนุนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาว่ามันแปลก
ก็เลยไปกราบไหว้กันอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วย

ขนุนจะได้มีคนหนุนนำหนุนนำพาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
เป็นแบบไม้มงคลค่ะ